ที่จังหวัดระยองครับลูกชายบ้านนี้หายไปสี่วัน

ไปเจอฝูงเหมือนกับฝูงพึ่งอะ
บินสวนออกมาระหว่างตามหาลูกชาย
ตอนแรกเข้าใจว่าอุ้ยพึ่งมาเยอะเลยหนีก่อนกลัวจะโดนต่อย

แล้วบินออกมาพอฝูงแมลงวันบินผ่านไปปั๊บ
มองตรงไปนั่นคือศพของลูกชายครับ
ตายอยู่ริมคลองสภาพคือคว่ำหน้า
ขออภัยนะครับด้วยความเคารพตามเนื้อตามตัว
ถูกสัดกัดแทะจนแหว่งเห็นกระดูก

หายตัวปริศนาไปสี่วันเจออีกทีกลายเป็นศพ
ตำรวจสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองและเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งครับ
หลอมอายุห้าสิบห้าเป็นเจ้าของสวนปาล์ม
ในอำเภอปลวกแดงบอกว่าลูกชายผมหายตัวไป
สุดท้ายมาเจอเป็นศพอยู่ริมคลองตรงจุดนี้
ก็รีบมาตรวจสอบสภาพศพก็คือนอนอยู่ริมน้ำ

ช่นช่วงแขนขาหัวไหล่
จุดเกิดเหตุนี่เป็นสวนยางและสวนปามครับ
มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบค่อนข้างไกลกับบ้านผู้คน
ผู้ตายทราบชื่อต่อมาคือนายกรินอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
กางเกงขาสั้นเสื้อสีดำคว่ำหน้าอยู่ริมคลอง
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาเพื่อส่งชนะสูตร
หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ใกล้กันก็ไปเจอแบตเตอรี่อุปกรณ์สำหรับการช็อตปลา
อยู่ใกล้กับศพ ยังไม่รู้นะครับว่าตายเพราะอะไร

เบื้องต้นคาดว่าตายมาแล้วประมาณสี่วัน
แล้วช่วงบ่ายสองวันนี้คือไปเจอร่าง
พ่อผู้ตายลุงหลอมบอกว่าลูกหายจากบ้านสี่วัน

ก็เดินไปเรื่อยเห็นฝูงแมลงวันบินแตกฮือออกมา
ตอนแรกเข้าใจเป็นฝูงพึ่งก็พยายามจะวิ่งหนี
พอดูอีกทีเฮ้ยไม่ใช่เป็นแมลงวัน
แล้วแมลงวันฝูงใหญ่มันมาจากไหนเนี่ย
มองไปมองมาไปเจอศพ
แล้วพอดูใกล้อ้าวนั่นลูกฉันนี่นะหายตัวไป

พ่อก็อยากรู้ว่าลูกตายเพราะอะไร
รู้แต่ว่าก่อนที่ลูกจะหายตัวไป
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่กับลูกชายเป็นคนสุดท้าย

พ่อไม่เห็นตัวเพื่อนของลูกคนนั้นเลย

อยากให้ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำหน่อย
จะได้รู้สาเหตุว่าลูกพ่อตายเพราะอะไรครับ
คุณพ่อเบื้องต้นนั้นพี่เขาหายไปนาน
ดินเนี่ยผมนึกว่าพึ่ง พี่หายประมาณสี่วันใช่ไหมคุณพ่อ ครับ ครับผมคุณพ่อ ติดใจ การเสียชีวิตของพี่ไหม
ก็ยังมี ข้อสงสัยอีกคนนึงที่เขาจะไปด้วยกันนะครับ
พ่อได้สอบถามเขาหรือยังครับ เขาเขาว่ายังไงเขาว่าไม่รู้เพราะว่าชีวิตใครชีวิตมันผมก็ไม่

สาเหตุการตายหรือพบว่ามีใครเกี่ยวข้องกับการตาย

รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ